ข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่าเต็มเหนียวไปเลยพี่
เต็มที่ไปเลยเธอนะคะเพราะว่าอะไร
จะพูดถึงแฟนคลับค่ะของหมอลำสุดฮอตบอยสิริชัย
จากเวทีหมอลำใจเกินร้อยหวานใจของน้องแอนอรดี
วันเกิดทั้งทีค่ะน้อยกว่านี้แฟนคลับก็ไม่จัดให้
ต้องจัดแบบใหญ่ไปเลยจ้า
ไปดูแล้วกันนะเขาจัดอะไรให้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะดูเอาเถอะอลังการงานสร้างขนาดนี้
มองไกลมันเหมือนเค้กใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปซูมใกล้ว่ามันเป็นอะไร
เมื่อวันก่อนเนี่ยแฟนคลับบ้านแฟนบอยสิริชัย
เขามีบิ๊กเซอร์ไพรส์ค่ะให้กับศิลปินที่รัก
ว่าแล้วก็ขนเอาเค้กที่ทำมาจากเงินสดล้วนคุณผู้ชมค่ะ
ลองดูเข้าไปค่ะสิบชั้นจ้ะเชอรี่จ๋า
คุณผู้ชมลองนับดูแล้วกันนะว่าครบสิบชั้นอย่างที่ที่ฉันพูดหรือเปล่า

มันใหญ่จริงคุณผู้ชมพูดง่ายเลยมันสูงเท่าตัวคน
อเอาสิแล้วนี่นะคะคือเตรียมกันมาเซอร์ไพรส์จริง
เพราะว่าระหว่างที่คุณบอยเขาร้องเพลงอยู่บนเวทีใช่ไหม
สร้างความสุขให้แฟนด้านหน้าเวทีอยู่นั้น
หลังเวทีค่ะทั้งแฟนคลับแล้วก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
ก็กำลังง่วนอยู่กับการจัดแต่งเค้กเงินสด
เอาให้สวยไปเลยนับดูแล้วพูดอีกสักหนึ่งที
เป็นเค้กเงินสดจำนวนสิบชั้นไปเลยจ้ะพี่จ๋า
เออพอลงมาจากเวทีค่ะได้จัดกับเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับที่หน้าบานแม่
มันหายเหนื่อยไปเลยเจอแบบนี้
นอกจากจะมีเค้กเงินสดนะคะสูงเท่าตัวเจ้าของวันเกิดมาเซอร์ไพรส์หลังเวทีแล้วนะ
เค้กจริงค่ะพร้อมเทียนก็มาด้วยเหมือนกัน
พอเป่าเค้กเสร็จขอพรเสร็จก็กอดกับแฟนคลับค่ะ
เรียกว่ามันน่ารักจริงเลยเนาะ
คุณบอยค่ะโพสต์เอาไว้ด้วยนะคะว่า
ขอบพระคุณเซอร์ไพรส์จากทีมงานบ้านแฟนบอยสิริชัย
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีด้วย

แต่ด้วยการที่แบบสนับสนุนจากแฟนคลับไง
เออก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมามากเลย
เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าขอบคุณจากใจจริง
ที่จะช่วยให้ตัวเขาเนี่ยเผชิญหน้า
กับปีหน้าด้วยรอยยิ้มตลอดทั้งปี
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากเช่นเดียวกัน
อันนี้ถือว่าเป็นความทุ่มเทนะ
เหนื่อยลงมาเจอแบบนี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะ

ได้นะ เดี๋ยวมันไหม้นะคะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน

ดูแล้วมันใจฟูมีแต่ความชื่นใจอลังการ